จากสถานการณ์ชุมนุมที่มีต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ

ผมคงไม่กล่าวในที่นี้แล้วก็ไม่สมควรจะเกิดขึ้นนะครับ

ก็ได้มีการชุมนุมพักค้างคืนบ้าง
อันผมก็เกรงว่ามันจะมีรัฐบาลเกรงว่าจะเป็นความผิด
ตามพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
แล้วอาจจะมีผู้ฉวยโอกาสเข้ามาแทรกซึมทำให้เกิดความวุ่นวายได้
ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวเหล่านี้เราเคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของประเทศมาแล้ว
นะครับโดยเพราะยิ่งก่อนสถานการณ์เอ่อก่อนปีพศสองร้อยห้าสิบเจ็ด
นะครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็อาศัยอำนาจตามมาตราห้า
มาตราสิบเอ็ดนะครับรัฐมนตรีมีอำนาจในการที่จะ เอ่อ
พระราชกำหนดแห่งแห่งพระราชกำหนดการบริหารและการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน
พศสองพันห้าสิบแปดนะครับและได้มีประการประกาศไว้ตั้งแต่
ที่สิบห้าตุลาคมสองพันหกสิบสามเวลาศูนย์สี่
ให้คณะมตรีรับทราบนะครับเห็นชอบนะครับมี
มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวนั้นเป็นเวลาสามสิบวัน
ประกาศยกเลิกสถานการณ์นี้ไปแล้วนะครับ
จากสถานการณ์ดังกล่าวนั้นในเรื่องการชุมนุมนั้น
เจ้าที่ตำรวจนะครับรัฐบาลพยายามจะดูแลสถานการณ์

มีการใช้กฎหมาย ทุกประการ
นะครับในขณะที่เป็นการอรุมอร่วยผ่อนผันมาโดยตลอดนะครับ
ไม่ว่าจะในเรื่องของ เอ่อ การที่จะห้ามปรามพยายามเตือนพยายามหยุดยั้ง
พยายามจะชี้แจงข้อกฎหมายต่างต่าง แล้วก็ตามนะครับ
ชุมนุมก็ยังยังคงมีการขยายตัวต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ทั้งนี้เราได้พยายามที่จะ หยุดยั้งการชุมนุมที่แม้ว่าจะมีเสรีภาพ
แต่การใช้อำนาจหน้าที่ของรัฐนะครับจะต้องเข้าควบคุมการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย
ก็เป็นข้อยกเว้นนะครับในการใช้สิทธิเสรีภาพดังกล่าว
ตามมาตรา สี่สิบสี่ วรรคสอง ที่กำหนดให้ทำได้ นะครับ

เราก็ยังเห็นอยู่ว่าก็มีการชุมนุมอยู่เกือบทุกวันนะครับ
มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยใช้ดิจิทัลเข้ามาเพื่อ
ให้มีการชุมนุมดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง
สิ่งสำคัญที่สุดคือในเรื่องของสามข้อเรียกร้องต่างเหล่านี้นะครับ
ผมก็ทราบดี ขณะเดียวกันก็มีข้อเรียกร้องให้ปล่อยเจ้าปล่อยผู้ที่ถูกควบคุมตัว
การยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ

ซึ่งหลายเรื่องนั้นอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่แล้วนะครับ

ในปัจจุบันก็สารนะครับสารได้เป็นผู้อนุญาตให้ปล่อยตัวผู้ถูกคุมตัวหลายรายนะครับ
หลายครั้งถึงแม้ว่าการชุมนุมนั้นจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
แต่บางแห่งก็ยังมีมีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่ปฏิบัติในสิ่งที่ไม่สมควรนะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เป็นห่วงตรงนี้นะครับ
รัฐบาลก็มีความเห็นชอบร่วมกันจนท่านทำให้เกิดการประชุมในวันนี้นะครับ
แล้วก็เราไม่อยากให้เกิดการประทะกันไม่อยากเกิดการจราจนในบ้านเมืองนะครับ
รัฐบาลมีหน้าที่ในการที่รักษาสิทธิ์ของคนไทยทุกคนทั้งประเทศนะครับ
ซึ่งมีเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยนะครับ
สิ่งที่ผมมั่นใจว่าที่ผมมั่นใจในวันนี้ก็คือคนไทยทุกคน
ไม่ว่าเราจะมีมุมมองด้านการเมืองอย่างไรแบบไหน
แต่ทุกคนผมเชื่อมั่นว่าทุกคนยังคงรักชาติรักวัฒนธรรมรักรากเง่าและคุณค่าของความเป็นไทย
แต่เดียวกันเราก็รู้ว่าเราต้องการอนาคตที่ดีสำหรับประชนและประเทศ
สองเรื่องนี้ เราก็พยายามดำเนินการอยู่มาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เรื่องรักในรากเง่าของความเป็นไทยเรื่องความต้องการอนาคตที่ดีสำหรับลูกหลานเยาวชนไทย
รัฐบาลก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับเป็นสองเรื่องที่น่าจะเดินไปด้วยกันได้
เราต้องหาหนทางแก้ไขที่นำพาประเทศไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นนะครับ
อย่างมีหลักการมีเหตุผล นะครับมีความ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างต้องต้องเป็นไปตามกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ
ว่าจะทำอะไรก็ตามนะเราจะต้องไม่ทำลายอดีตที่มีคุณค่าของเรา
ซึ่งแบบนั้นเราจะได้สังคมที่แข็งแรงนะครับสังคมที่มีรากเง่าที่
อย่างลากลึกเข้าไปในหัวใจของคนไทยทุกคนนะครับ
แต่เราต้องยอมรับนะครับว่าในประเทศไทยของเราคนจำนวนหลายล้านหลายสิบล้านคนนะครับ
ก็ไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เกิดความวุ่นวายสับสนโอลหม่านนะ
ทุกคนก็มีความเชื่อของตัวเองเขาเห็นเขาเชื่อมาตลอดชีวิตของเขา
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความสมดุลระหว่างความต้องการของแต่ละคน
ความต้องการของคนอื่นอื่นในสังคมด้วยได้นะครับอย่างสร้างสรรค์
วันนี้ผมก็หวังอย่างยิ่งว่าพวกเราจะใช้โอกาสใช้เวลาร่วมกันสองวันในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้
เพื่อปรึกษาหารือกันนะครับ ท่ามกลางภาวะสภาวะการที่จะมีการหยิบยกเรื่องสำคัญหลายเรื่องขึ้นมาพูดคุยกันในสังคมในสภาเราทุกคน
ในที่นี้ควรจะต้องรวบรวมสติปัญญา ทั้งหมดที่เรามีความคิดความสามารถและหัวใจของพวกเราทุกคน
รวมทั้งเลือดรักชาติทุกหยดในตัวของพวกเรา ร่วมกันคิดและทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศชาติ
ทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้อย่างแข็งแรงยิ่งขึ้นและมั่นคงยั่งยืน
โดยทำในสิ่งที่ถูกต้องที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนคนไทยทุกคนในระยะยาว
เพื่อจะนำพาประเทศให้พร้อมกับอนาคตที่ดีแต่ก็ปกป้องอดีตอันมีคุณค่าไว้ด้วยนะครับ
คณะมตรีเห็นว่ากรณีที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารการแผ่นดิน
จึงสมควรฟังความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา
ตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญนะครับโดยการเปิดอภิปรายทั่วไปในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาตามมาตราหนึ่งหกห้าของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในปัจจุบันนะครับฉบับปัจจุบัน
หากสมาชิกรัฐสภามีข้อเสนอใดที่สามารถปฏิบัติได้เป็นประโยชน์และก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใหม่
แทรกซ้อนติดตามมารัฐบาลจะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
และจะรับไปพินาดำเนินการต่อไป ส่วนตัวผมเองนั้นเชื่อว่า
พื้นฐานสังคมไทยนั้นคือการเป็นห่วงเป็นใย
ซึ่งกันและกันเมื่อเราทำแบบนั้นได้
การเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวกันครอบครัวประเทศไทยนะครับ
แม้ว่าเราจะมีเรื่องที่ไม่เห็นด้วยกันบ้างแต่เราก็จะยังรักกันได้ตลอดไปนะครับ
ขอขอบคุณครับ ครับท่านนายกก็แถลงจบแล้วครับ
ต่อไปนี้ก็จะขอจัดอภิปรายไปตาม ลำดับตามราย